สวัสดีครับ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีนะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์นะครับ
เรายังคงเกาะติดเรื่องของสถานการณ์ความร้อนที่เมืองของเราหลายจุดหลายพื้นที่ยังคงต้องเจอกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
วันนี้คาดการณ์ว่าอุณหภูมิหลายพื้นที่จะไต่ระดับสูงขึ้นเกิดจากอะไรบ้างนั้นแต่ละพื้นที่วันนี้จะต้องเจอกับความร้อนมากน้อยแค่ไหน
ช่วงบ่ายนั้นอาจจะแผ่ปกคลุมเยอะเป็นพิเศษแล้วก็มีกำลังแรงหน่อยนะครับ
จึงทำให้ช่วงกลางวันหลายจุดหลายพื้นที่นั้น
มีโอกาสที่จะต้องเจอกับสภาพอากาศที่ร้อน
ก็คืออุณหภูมิมากกว่า สามสิบห้า องศาเซลเซียตขึ้นไป
แล้วก็ร้อนจัดก็คืออุณหภูมิที่มากกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียตขึ้นไป

หนึ่งสิ่งที่มักจะเกิดขึ้นก็คือเรื่องของปรากฏการณ์ฟ้าหลัว
ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
แน่นอนครับถ้าหากบริเวณไหนเกิดมากหน่อย
ก็จะส่งผลต่อทัศนวิสัยฟ้าหลัวเหล่านี้เกิดจากอะไร

เพื่อที่จะได้เตรียมรับมือได้อย่างถูกต้อง
อย่างภาพที่เห็นนี่แหละครับนี่คือปรากฏการณ์ฟ้าหลัวนะครับ
ปรากฏการณ์นี้นั้นส่วนใหญ่อย่างที่บอกไปแล้วครับ
ว่าจะเกิดในช่วงที่มีอากาศร้อน
อากาศร้อนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะเป็นอากาศที่มีน้ำหนักเบานะครับ
จึงสามารถให้จะลอยตัวขึ้นในแนวดิ่งไปอยู่ในชั้นบรรยากาศนะครับ
ระหว่างลอยตัวขึ้นนั้นก็สามารถให้จะเอาฝุ่นละอองที่อยู่ตามพื้นผิวเนี่ยนะครับ
ลอยขึ้นไปด้วยฝุ่นละอองเหล่านี้เนี่ยนะครับ
เมื่อมีการก่อตัวหนาขึ้นก็จะทำให้เกิดเป็นลักษณะของหมอกบางๆ
ลักษณะนี้เราจึงเรียกว่า ฟ้าหลัวแห้งนะครับ
ส่วนหมอกบางในช่วงหน้าหนาวนั้นเราจะเรียกว่าฟ้าหลัวชื้น
ดังนั้นในระยะนี้เองในช่วงที่บริเวณทางตอนกลางของประเทศ
มีทั้งกระแสลมที่หอบเอาความชื้นเข้ามาปกกลุ่มบริเวณทางตอนกลาง
รวมไปถึงมีอากาศร้อนแล้วก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำแบบนี้
ก็จะมีโอกาสเกิดลักษณะของฟ้าหลัวได้ง่ายนะครับ
อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าบริเวณไหนเกิดเยอะหน่อย
ก็จะมีผลต่อทัศนวิสัยในการใช้รถใช้ถนน
ดังนั้นในช่วงเช้าอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรื่องของอุณหภูมิความร้อน
อย่างที่บอกไปครับว่าวันนี้อุณหภูมิจะไต่ระดับสูงขึ้นจากเมื่อวาน
ไต่มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูช่วงเช้าครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
ภาพรวมส่วนใหญ่นั้นเป็นพื้นที่สีเหลืองนะครับ
ก็คืออากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าว
สูงสุดในช่วงเช้าที่ผ่านมาอยู่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างครับ
แถวบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษยี่สิบแปด องศาเซลเซียส

รวมไปถึงตามแนวขอบทางทิศตะวันตกที่เป็นรอยต่อระหว่างประเทศไทยกับประเทศพม่านั้น

อยู่ที่ไม่เกิน ยี่สิบสองจุดเก้า องศาเซลเซียต
คำนวณต่อไปช่วงบ่ายวันนี้เมื่อวานเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ องศาเซลเซียส
สูงสุดวันนี้ไต่ระดับขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
พรุ่งนี้ในช่วงเช้ายังคงร้อนและอุ่นเหมือนเดิมนะครับ
การว่าอุณหภูมิจะสูงขึ้นกว่าวันนี้ประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียต
พรุ่งนี้เช้าสูงสุดน่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสนะครับ
ในช่วงเช้าส่วนช่วงบ่ายนั้นอุณหภูมิหลายพื้นที่
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนกลางมีลุ้นว่าอาจจะไต่ระดับไปอยู่ที่ สี่สิบสอง องศาเซลเซียส
นี่คืออุณหภูมิความร้อนที่เราจะได้เผชิญกันตลอด๑สัปดาห์นี้
นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับบริเวณทางตอนกลางของประเทศหนึ่งอิทธิพลที่ยังคงเข้ามามีบทบาทสำคัญ

อย่างที่เห็นนะครับว่าพัดมาจากทะเลแล้วก็เข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นผิว
ดังนั้นจึงสามารถที่จะหอบเอาความชื้นเข้ามา
ปกกลุ่มบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศได้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
จึงทำให้ลักษณะอากาศนั้นมีอากาศร้อนอบอ้าวในช่วงหัวค่ำ

และที่สำคัญครับถ้าหากมีความชื้นสะสมอยู่เป็นจำนวนมาก

โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ฝนนั้นส่วนใหญ่จะตกแบบมาไวไปไว
นะครับและถ้าหากรุนแรงหน่อยก็จะมีโอกาสก่อตัวเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนอง
มาพร้อมกับลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า
โดยจากการตรวจสอบวันนี้ในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศ

โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนภาคกลางตอนล่าง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกกระแสลมสูงสุดวันนี้
การว่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงช่วงเย็นๆนี้
ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับวัตถุอะไรต่างๆโครงสร้างต่างๆที่ไม่แข็งแรง
จะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษในช่วงระยะเวลาดังกล่าวในพื้นที่ดังกล่าวครับ
นี่คือภาพรวมปัจจัยต่างนะครับที่เข้ามามีบทบาทต่อลักษณะอากาศในเมืองของเรา
เดี๋ยวเรามาดูที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันหน่อยนะครับ
จากการตรวจสอบหลังจากนี้เป็นต้นไปอุณหภูมินั้นยังคงทรงครับ
ช่วงบ่ายนั้นอุณหภูมิจะสามารถไต่ระดับไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส
ในขณะที่บนท้องฟ้าครับจะสังเกตว่าท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งในช่วงต้นสัปดาห์
จึงทำให้ตอนกลางวันแดดอาจจะแรงเป็นพิเศษ
ยังไงใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งคงต้องพกอุปกรณ์กันแดดไปด้วยนะครับ
นี่คือความร้อนที่เรายังคงต้องจับตามองต่อจากนี้เป็นต้นไปครับ
ที่ไหนสภาพอากาศเป็นอย่างไรคุณผู้ชมสามารถที่จะส่งไลน์มารายงานสภาพอากาศกันได้นะครับ
แล้วก็นอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะตรวจสอบสภาพอากาศเพิ่มเติมได้นะครับ

ตอนนี้ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ